เมื่อวานเราได้แชมป์โตต้าลีกครับไปแล้วก็คือเมืองทอง
เตะเสาร์นี้ซึ่งเชียงรายก็พลาดจากเกมเมื่อวานมาในโตต้าลีกครับ
เป็นได้แค่รองแชมป์ดังนั้นต้องใส่รายการนี้เต็มที่แน่นอน

รองประธานสโมสรเชียงรายยูเนเต็ดบอกว่าก็เหลือเพียงแค่ถ้วยเดียวแล้วแล้วก็แมชนี้เป็นเกมที่มีความหมายอย่างมาก
สภาพทีมพักได้แค่สองวัน

อาจจะขาดเพียงแค่อาทิตย์ดาวสว่างที่ติดโทษแบนครับ
จะแข่งขันวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ
ที่สนามสุพัชลาศัยเวลา สิบเก้านาฬิกา
แชมป์รายการนี้นะครับก็จะได้รับเงินรางวัลสูงถึงห้าล้านบาท

และที่สำคัญครับจะได้สิทธิ์เข้าไปเล่นฟุตบอล